เรื่องนะคะที่อันนี้ก็ตำรวจทำงานไวเหมือนกันค่ะที่เชียงรายนะคะ
พบศพคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีคนนึงสภาพศพเนี่ยถูกมีดฟันแบบแปดแผลค่ะ
ที่ใบหน้าทั้งไทยทอยหน้าผากด้านหน้าหน้าอกนะคะแล้วศพเนี่ยถูกโยนเอาไปทิ้งที่แม่น้ำลาว
แต่ด้วยความที่แม่น้ำลาวเนี่ยน้ำมันไม่ได้ลึกมากครับ
ร่างของลุงเนี่ยก็เลยลอยมาติดก่อย่าแล้วก็มีคนมาพบศพ
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของลุงเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกันจากจุดพบศพเลยนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยคือหลานแท้ของลุงเองนะคะ
เขาบอกว่าเขาเสพยาบ้าไปสองเม็ดดื่มเหล้ามาด้วย
แล้วลุงอะมาด่าเขาก่อนมาด่าที่เขาอะ
เอาหินไปคว่างใส่วัวของลุงเขาก็เลยต้องป้องกันตัว
เดี๋ยวไปฟังเรื่องเล่าของเขากันหน่อยค่ะผู้เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่าคุณลุงคำอ้ายสายใจดีอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นชาวตำบลแม่เจดีใหม่ค่ะก็ไปพบศพอยู่ที่พงหญ้าริมแม่น้ำลาว
สภาพศพเนี่ยมีรอยมีดฟันที่หัวเนี่ยแปดแผลที่ไทยทอยหน้าผากแล้วก็ด้านหลัง
ลักษณะเนี่ยศพเหมือนถูกลากมาประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรเพื่อจะโยนลงแม่น้ำด้วย
ห่างจากศพประมาณสักห้าสิบเมตรก็มีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบรรทุกย่าที่เป็นของลุงคำอ้ายเนี่ย
ลักษณะคือเหมือนรถถูกขี่แล้วก็พุ่งลงไปในก่อย่าแบบนี้ค่ะ
ชุดสืบสวนสพแม่เจดีนะคะจับตัวคนก่อเหตุก็คือ
นายมานพอินทนันหลานชายวัยสี่สิบเอ็ดปีของลุงคำอ้ายได้ทันที
เพราะว่ามีคนเขาเห็นว่านายมานพขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของลุงพุ่งลงไปในก่อย่า
แล้วนายมณพเขามีจุดสังเกตคือตาข้างขวาเขามีลักษณะเหมือนพิการ
คนก็เลยจำได้ พอตามไปจับปุ๊บ
ก็เจอทั้งมีดพระหนึ่งเล่มที่เป็นของกลางนะคะ
ตอนแรกเนี่ยนายมานพก็ให้การวกไปวนมา
แต่สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่าฆ่าลุงของตัวเองจริง
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดแรกที่พาไปเนี่ยคือริมน้ำข้างบ้านนายมานพเอง
จุดตรงนั้นเนี่ยคือจุดที่เขาทะเลาะกับลุง
คือลุงอะขี่รถพ่วงข้างเอาถั่วแระญี่ปุ่นจะมาให้วัวกินที่คอกวัว
แล้วเจอมานพลุงก็เลยตอบว่ามานพว่าเอาหินไปคว่างใส่วัวของลุงทำไม
คือวันก่อนเอาหินไปคว่างใส่วัวของลุงลุงเขาก็โกรธ
เขาก็เลยมาต่อว่าก็เลยมีปากเสียงกันแล้วนายมานพเขาเล่าเรื่องแบบนี้
เขาบอกว่าลุงถือไม้มาไล่ตีเขาแล้วฟาดโดนไทยทอย
เขาก็เลยชักมีดพระที่พกติดตัวออกมาป้องกันตัว แต่ลุงคำอ้ายก็ยังจะมาแย่งมีดผมอีก
ผมก็เลยเอามีดเนี่ยกระหน่ำฟันที่หัวของลุงแบบไม่ยั้งเลย
แล้วก็ลากศพไปทิ้งตรงลำน้ำแม่น้ำลาวห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สิบเมตร
เขาบอกว่าผมต้องป้องกันตัวจุดที่สองค่ะ
ก็คือจุดที่นายมานพขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของลุงคำอ้ายไปทิ้งน้ำนะคะ
จุดที่สามเนี่ยเป็นริมน้ำคลองแม่เจดีที่นายมานพปั่นจักรยานมาล้างตัวหลังก่อเหตุ
เขาบอกว่าอ๋อผมหิวข้าวตอนที่เจอคนอะนะเขาก็บอกว่าหิวข้าว
ก็เลยจะมาเก็บผักกระเฉดจะเอาไปทำกับข้าวกินที่บ้านแล้วก็ลงเล่นน้ำล้างตัวที่เปื้อนเลือด
เขาว่าแบบนี้ส่วนจุดที่สี่ก็คือถนนข้างริมคลองแม่เจดีที่ตำรวจเนี่ยจับตัวได้
จังหวะที่เขากำลังจะปั่นจักรยานเข้าหมู่บ้านนะคะ นายมานพยังคงพูดอยู่ว่า
ที่ผมทำผมป้องกันตัวจริงนะแต่ผมก็โกรธที่ลุงคำอ้ายชอบด่าอยู่ได้ทุกวัน
เมื่อวานอะลุงคำอ้ายก็ด่าแต่ว่าก่อนเกิดเหตุอะ
ผมก็ยอมรับแหละว่าผมเสพยาบ้าไปสองเม็ดแล้วตอนเช้าก่อนเกิดเหตุก็ดื่มเหล้าไปด้วย
แต่ผมรู้ตัวนะผมมีสติดีทุกอย่าง ครับ
ผมป้องกันตัว ก็เขาก็ไม่ ทำไมป้องกันตัวยังไง
มันไตมันสุกละหุกครับ
เวลามัน ปัญหากันมาก่อนไหม มีครับ เยอะ มาถึงก็ด่าผมว่า

ก็นิดหน่อยครับ

มานพบอกว่าผมมั่นใจว่าลุงคำอ้ายอะ
วางยาฆ่าแม่ผมเมื่อห้าปีที่แล้ว

แต่หลังหูแว่วบ่อยมันชอบได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
หลังผมเลยเอากระดาษยัดเอาไว้จะได้ไม่ได้ยินอะไร

เขาก็บอกว่าก็เสียใจสำนึกผิดแล้ว
อยากจะขอโทษครอบครัวด้วยที่ฆ่าลุงแท้ของตัวเอง

แม่มันถูกฆ่าตายแล้ว

อยากจะพูดอะไรกับครอบครัวคนตายไหมครับ ขอโทษนะถ้าสมมติ

ถ้าคนโดนเหตุการณ์แบบนี้นะ
แล้วคุณจะทำยังไง

อย่างเช่นพามาทิ้งซะ
เราลองจำลองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จากคำให้การและคำบอกเล่าของนายมานพคนก่อเหตุนะคะ
เขาบอกว่าลุงคำอ้ายมาหาเรื่องเขาก่อนใช่ไหม

ลุงคำอ้ายขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เกี่ยวถั่วแระแล้วก็ย่าที่สวนใกล้บ้าน

ลุงคำอ้ายก็เลยตอบว่ามานพบอกว่า
มานพเอาหินไปคว่างใส่วัวลุงทำไมคือก่อนหน้านี้
ลุงก็เลยโกรธก็เลยตอบว่า

เลยเอามีดพระที่ถืออยู่เนี่ยกระหน่ำ
ฟันศีรษะลุงคำอ้ายแบบไม่ทันได้ตั้งตัวลุงแกก็ล้มลงกับพื้น
เสียชีวิตหลังจากนั้นนายมานพก็ลากร่างของลุงเนี่ย
ตั้งใจจะไปโยนลงน้ำที่แม่น้ำลาวแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของลุง
พุ่งลงน้ำหวังว่าจะอำพรางคดี
แต่รถมันไปติดโครนแล้วก็พงหญ้านะคะแล้วจังหวะเดียวกันมีชาวบ้านเขาผ่านมาเห็นพอดี
เห็นจังหวะนายมานพขี่รถพุ่งลงน้ำนี่แหละชาวบ้านก็ถามแบบเอ้ยทำอะไรอะ
มานพตกใจก็เลยรีบปั่นจักรยานหลบหนีไปแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ
ตำรวจก็จับตัวได้ค่ะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ตายด้วยนะฮะเพราะนี่คือสิ่งที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างเอาไว้
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะฮะชื่อว่านางฟองจันทร์อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่ที่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุแค่สี่สิบเมตรเอง
ตอนนั้นได้ยินเสียงนายมานพตะโกนมาว่าเจอใครเนี่ยจะฆ่าให้หมดก็เลยออกมาดูที่หน้าบ้านลองส่องส่องดู
เห็นมานพเนี่ยขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างของผู้ตายออกไป ทีแรกคิดว่าผู้ตายคงจะให้นายมานพขี่รถออกไปมั้ง
แต่หลังจากนั้นไม่นานมีเพื่อนบ้านมาบอกว่านายมานพเนี่ยได้ฆ่าพี่ชายของเธอนะครับ
แล้วเอาศพไปทิ้งน้ำก็รีบวิ่งไปดูก็เห็นรถจักรยานยนต์ทิ้งอยู่ในน้ำห่างออกไป นะ
แล้วก็ไปเจอศพอีกจุดหนึ่งติดอยู่ที่ริมตลิ่งตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแล้วก็เสียใจมาก
คนก่อเหตุก็คือหลานชายแล้วมาทำได้อย่างแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดให้ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
มันบ่นบอกว่าเจอใครมันจะฆ่าหมดเงี้ยแค่ตอนเนี้ย เออแล้วก็ป้าก็กลับไปกินข้าว ก็กินข้าวกินข้าวเสร็จพอป้าไปล้างมืออยู่ตรงที่

ทุกวันก็จะมาให้อาหารวัวที่เลี้ยงไว้ห้าตัว
บอกเคยสอนหลานนะครับว่าอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่น
ตั้งใจทำมาหากินนะเพราะว่านายมานพเนี่ย
ชอบไปขโมยข้าวของของชาวบ้านทุกวันล่าสุดไปขโมยแบตเตอรี่รถแบ็คโฮ
ของชาวบ้านเขาถูกตำรวจจับ แต่ถูกจับได้ไม่ถึงสามวัน
ก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็มาก่อเหตุฆ่าลุงตัวเองนะฮะ
คือเชื่อว่าที่ทำไปเนี่ยคงเพราะเสพยาบ้าอย่างหนัก
มันทุกอย่างอะเขาขโมยนะชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน
ขโมยอะไรอะชำแหละรถเขามั่งเอาอะไรที่มันขายได้อะ
มาซื้อยาเสร็จชาวบ้านเผื่อนี้เขาไม่น่าปล่อยมาเลย
จะปล่อยมาทำไมปล่อยมาก็ไม่ทำมาหากินก็ไป
ทำเล็กขโมยน้อยของเขาอะเสียใจ หลานแท้หลานในไส้
เคยของผู้ตายนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงเช้าไปทำงานรับจ้าง
ตัดถั่วร้ายญี่ปุ่นกับผู้ตายอยู่เลยนะฮะพอตกตอนเที่ยงเนี่ยอ้าว
รู้ข่าวว่าหลานชายเนี่ย ฟันเขาจนเสียชีวิตแล้วนะครับ
คือให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยร้องไห้นะให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะครับ
บอกว่าสงสารนายคำอ้ายมากต้องมาเสียชีวิต
ด้วยน้ำมือของหลานชายตัวเองซึ่งเป็นหลานที่เลี้ยงมากับมือเลย
รักแกมากครับ เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงร้อง
แกร้องอยู่ข้างข้างบ้านผมเนี่ยแกห่วงของแกเนอะ
คือผีเจ้าหงเนอะไม่เชื่ออยู่เชื่อ
ผมไม่เคยโกหกใครผมเชื่อหลานก็ไม่น่าทำอย่างนี้
หลานอีกคนนะไอ้แอร์เป็นเป็นน้องของคนนี้
ติดคุกไปแล้วติดสองสามครั้งแล้ว
ฆ่าทิ้ง ทำบอกเขาฆ่าทิ้งบอกผมบอกเขาฆ่าทิ้งไปเลย

นะครับที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
วันนี้ญาติครอบครัวพี่น้อง วันนี้ก็มา ร่วมแสดงความอาลัยกัน
คือทุกคนสงสารนะฮะเพราะว่าทุกคนยืนยันว่านาย

วันนี้รับศพมาก็มาทำพิธีรดน้ำศพนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตามความเชื่อในพื้นที่เนี่ยญาติพี่น้องจะไปพรมน้ำส้มปล่อยที่ศพผู้ตาย
ตามความเชื่อเป็นการขอเข้ามาศพอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วย
อีกความหมายหนึ่งส้มปล่อยก็หมายถึงการปลดปล่อยดวงวิญญาณ

เราได้คุยกับลูกชายนะฮะลูกชายของนายคำอ้าย
พ่อก็เก็บต้นถั่วแระขึ้นมา

ปกติเนี่ยตัวเขาจะเป็นคนไปช่วยพ่อเอาถั่วให้วัวกิน
แต่พ่อบอกว่าวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเองนะก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยรู้สึกแปลกอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าคืนก่อนเกิดเหตุสะดุ้งตื่นมากลางดึก
แล้วก็นอนไม่หลับอีกเลยจนกระทั่งญาติเนี่ยโทรมาบอก
ว่าพ่อเนี่ยถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในน้ำ
ทีแรกยังคิดว่าเออพ่อขี่จักรยานยนต์ตกน้ำไปเองหรือเปล่า
พอไปดูศพพบว่ามีบาดแผลถูกฟันที่ศีรษะ
ซึ่งคิดตั้งแต่แรกเลยว่าคือฝีมือของนายมานพแน่นอน
คนที่เป็นหลานชายเพราะก่อนหน้านี้นายมานพเนี่ย
อาการหลอนนะชอบแก้ผ้าเดินไปเดินมา
ขู่จะเอาชีวิตเขาด้วยไม่ใช่แค่พ่อ
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เอาถั่วแระไปให้วัว
แต่พ่อเนี่ยกลายเป็นว่าพ่อบอกเดี๋ยวพ่อไปเองเนี่ย
พ่อเลยต้องมาเสียชีวิต ซึ่งเขาเสียใจมากนะฮะ
เพราะพ่อเองก็เลี้ยงหลานคนนี้คือนายมานพมาตั้งแต่เล็ก
สุดท้ายเนี่ยมาเนรคุณด้วยการฆ่าพ่อของเขา ผมดูแลเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ถูกไหม แล้วเพราะจิตใจคนทำได้ไง
ทำให้พ่อผมต้องอย่างนี้ทั้งที่มันโดนคดีมาแล้วทำไมต้องปล่อยมันมา อ่า เราต้องจับมันไปสิปล่อยมันมามันได้ใจแล้วมันก็มาทำอย่างนี้อีกถูกไหม แล้วมาทำให้ หนักกว่าเดิมอะ อ่าแล้วพ่อพ่อก็สั่งสอนมันก็อยากให้มันเป็นคนดีไม่อยากให้มันลักเล็กขโมยน้อยคือคนมันจิตร้อนมันประสาทมันไม่เกี่ยว
ทั้งที่แม่มันเป็นโรคแบบเป็นล้มในห้องน้ำ
ล้มในห้องน้ำแล้วเลือดพลั่งในสมองเนี่ยตายถูกไหม
แล้วก็โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยตาย
แล้วถ้าไม่เกี่ยวกับวางยาเลย
แล้วมันก็หลอนมาหาว่าแม่มาโดนวางยา
ให้รัฐบาลให้อะไรมันมาจัดการให้มันเป็นรูปธรรมให้มันชัดเจนให้ดูแล
ว่านี่มันคือบทเรียนที่ว่าแบบการสูญเสีย
ไม่อยากให้ครอบครัวอื่นต้องสูญเสียเหมือนผม
นี่ฮะ ลูกชายผู้ตายถึงขั้นเรียกร้องผ่านสื่อเลยนะฮะ
บอกว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยจะจัดการกันยังไงดี
คือคนเสพยาจนหลอนเนี่ยจนมีอาการอยู่อย่างนี้ก็อยู่ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่อยู่ทุกวัน
สุดท้ายมันก็เกิดเหตุขึ้นจนได้ นี่เกิดขึ้นเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในครอบครัวกันเองด้วยนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายมานพคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ซ่อนเร้นศพแล้วก็เรื่องของยาเสพติดที่เสพยาด้วย
เพราะตรวจปัสสาวะแล้วเนี่ยพบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ตัวนายมานพก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังนะครับท่านผู้ชมครับ